แล้วก็มีหนุ่มหล่อผมยาวน่าจะดีมา
จะเอามาแนะนำที่บอกว่าคุณผู้ชมคงรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ
สำหรับลูกไม้หล่นใต้ต้นหนุ่มเจสซี่
ลูกของคุณพ่อเทียรี่เมฆวัฒนานั่นเองค่ะ
ตอนนี้น้องมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างนะคะ
เขาจะเป็นนักร้องใช่ไหมเห็นบอกเออ
ก็เป็นลูกสุดหล่อของคุณเทียรี่แล้วก็แม่จุ๋มอุทุมพรเนาะ
หลังจากที่มีการชิมลางงานแสดงตามคุณแม่ด้วย
เห็นว่าปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยเจสซี่จะขอขยับมาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะคะ

ส่วนแนวเพลงเนี่ยจะเป็นแบบคุณพ่อหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแนวไหนนะ
รวมไปถึงงานแสดงที่หลายคนยังบอกว่าจริงเจสซี่ก็ยังเล่นละครได้นะ
แล้วจะทิ้งเรื่องนี้ไปเลยหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องบวกไปเลยละกันนะคะกับหวานใจน้องมีนาตอนนี้

เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่น่ารักดีไปฟังค่ะ
เพลงที่เราร้องก็จะเป็นโฟล์คบลูไปทางถ้าแนวดนตรีนะครับจะ

มาสายร้องเพลงบางคนก็สไตล์คุณพ่อไหมคะแบบเพื่อชีวิตหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็มีบ้างนะครับเพลงเพื่อชีวิตที่ที่เขียนมาแต่ว่า
แต่ว่าน่าจะเอาเพลงที่เป็นเกี่ยวกับพวกสื่อถึงอารมณ์ออกมาก่อน
แล้วงานแสดงนะคะมาเป็นนักร้องยังรับอยู่ไหมเอ่ย
ก็ยังทำได้นะครับแต่ว่าอยากโฟกัสเรื่องเพลงก่อน

ครับก็มีแฟนอยู่ครับตอนนี้น้องมีนาครับ
มาวันนี้ก็มาด้วยมาดูด้วยครับ

ครับผม ชัดเจนนะคบใครก็พูดไปเลยมีแฟนแล้วชื่อน้องมีนา
ตามรอยคุณฮิวโก้เลยนะคะ น้องเมษาว่าไงคะ